คุณผู้ชมค่ะวัดยานสังวรารามวรมหาวิหารในพระบรมราชุปธรรม
ขอเชิญชวนประชาชนและผู้สนใจค่ะเข้าร่วมพิธีอันเชิญพระอัฐิ
สมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ดิษฐานบนบุษบกหินอ่อนและพิธีเปิดอริยาคาร
วัดยานสังวรารามเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ณโถงชั้นหนึ่ง
ในพระบรมธาตุเจดีมหาจักรีพิพัฒน์
วัดยานสังวรารามวรมหาวิหารในพระบรมราชูปธรรม
ซึ่งจัดในวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ตรงกับวันพฤหัสบดีค่ะ
เวลาสิบนาฬิกาและงานจะมีจัดต่อเนื่อง
เพื่อให้ผู้สนใจทุกท่านได้เข้ากราบนามัศกาลพระอัฐิ
สมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
จนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ภายในงานนั้นจะมีกิจกรรมจำหน่ายสินค้าจากร้านโอท็อป
การออกร้านจากนักเรียนโรงเรียนผู้รู้ ยศส แปดสิบ
การนำเที่ยวสถานที่สำคัญในวัดกับมะคุเทศน้อย
การแสดงดนตรีธรรมคีตาจากมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ภัยเลาะ
และพิธีสวดมนต์เย็นบำเพ็ญพระราชกุศลถวายแด่ราชวงศ์จักรี
ในวันที่ หกถึงสิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
และนอกจากนี้นะคะพุทธศาสนิกชนหรือว่าผู้ที่สนใจทุกท่าน
ก็ยังสามารถร่วมทำบุญเพื่อร่วมสร้างบุษบก
ได้ที่วัดยานสังวราราม วรมหาวิหาร ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดชลบุรี
หรือว่าจะเข้าไปได้นะคะที่ เฟซบุ๊ก วัดญาณสังวราราม วรมหาวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์
และ เฟซบุ๊ก วัดญาณสังวรารามชลบุรีค่ะ
ด้วยการที่โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาถนนสุขุมวิทพัทยากลาง
ชื่อบัญชีนะคะ ชื่อบัญชีว่าวัดยานสังวราราม
เพื่อโครงการพัฒนาวัดเลขที่บัญชีค่ะ
โดยการร่วมทำบุญจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเนี่ยนะคะ
ก็จะได้รับเหรียญที่ละลึกงานประดิษฐานพระอัฐิบนบุษบก
ทำจากทองแดงรมดำด้านหน้าก็จะเป็นรูปสมเด็จพระญาณสังวร
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็นรูปบุษบกตอกเลขลำดับการผลิตค่ะ
การจัดสร้างบุษบกบรรจุในกล่องผ้าไหมสวยงาม
จำนวนจำกัดเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดเท่านั้นนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ